คุณผู้ชมใครที่กำลังทำอะไรอยู่อยากให้วางสิ่งนั้นลงก่อน
แล้วตั้งใจฟังข่าวนี้ให้ดีมันเป็นเรื่องของชาวบ้านแหละค่ะ
แต่เป็นเรื่องชาวบ้านที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกบ้านเหมือนกัน
เป็นเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะภรรยาคนนึงค่ะ
เธอก็อยู่กินกับสามีมาหกปีเนาะสามีอายุน้อยกว่า
เพราะเอิญชวนเพื่อนไปทำบุญไหว้พระเก้าวัดโอ้โหบุญส่งทันตาเห็นเลยค่ะ
ไหว้พระเก้าวัดยังไม่ทันข้ามวันไปกินข้าว
รถสีส้มคันนั้นคุ้นเหมือนเคยซื้อให้สามี
สามีมาทำอะไรที่นี่มองสอดส่องหาไปโอ้โห
พากิ๊กนั่งกินสเต็กแบบชื่นมื้นมากอารมณ์นี่ขึ้นทะเลาะกันเสียงดังลั่นร้าน
สามีคว้ามือกิ๊กขึ้นรถจะขับรถหนีภรรยากระโดดเกาะหน้ากระโปรงรถ

เอาเขาออกไปดิทำไมพี่
ไม่กล้าเอาเขาออกไปอะ รถพี่ใช่ไหม ใช่ รถพี่ รถเป็นไงนี่ชื่อผม ไม่เกี่ยว
เหลือชื่อมึงแต่ตัวเป็นเมีย
ไม่ โอ๊ย พี่
นี่ค่ะ สามีพอตะโกนบอกพลเมือง
พี่เอาเขาออกไปดิทำไมพี่ไม่กล้าเอาเขาลงอะ
ฝ่ายภรรยาบอกรถพี่

ผมภรรยาบอกแต่กูเมียมึง

สุดท้ายฝ่ายสามีเดินเปิดประตูลงมาจากรถ
แล้วจับแขนภรรยาเหวี่ยงลงพื้นจนหัวเธอเนี่ย
เข้าไปอยู่ใต้รถกระบะที่จอดอยู่
พลเมืองดีก็เลยต้องเข้ามาห้ามแยกตัวกันยกใหญ่
สุดท้ายสามีเดือดจัดต่อยพลเมืองดีอีก
พลเมืองดีก็เลยต่อยกลับคราวนี้ชุลมุนกันหนักเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ที่ตลาดริมแม่น้ำปิงเขตเทศบาลเมืองตากนะคะ

คือภรรยาเนี่ยตระเวนไหว้พระเก้าวัดกับเพื่อน

รถสีส้มคันนี้มันคุ้น
ดูทะเบียนแล้วยิ่งมั่นใจเอารถผัวฉันนี่นะ

แล้วผัวมากับใครแล้วไม่เห็นมาบอกกันเลย

มากับกิ๊กนั่งกินสเต็กกันชื่นมืดเลย

ฝ่ายชายรีบขึ้นรถกะจะขับหนี
ภรรยาก็เลยกระโดดขึ้นกระโปรงหน้ารถขวางไว้
พยายามเร่งเครื่องขับสะบัดขับเบรก

กลัวจะอันตรายได้รับบาดเจ็บกันสาหัสนะคะ

ฝ่ายชายก็เลยลงจากรถนี่จังหวะนี้

จับภรรยาเหวี่ยงลงไปด้วยตัวเองเลยเนี่ยเห็นไหม

แล้วจับเวียงทุ่มป้าบลงไปที่พื้นนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยวิ่งมาห้ามกลัวจะบานปลาย

พลเมืองดีโดนต่อยเขาก็ไม่อยู่เฉยอะเนาะ

คือต่อยกันชนละมุนต่อไปอีกนะคะ

ซึ่งฝ่ายภรรยามีเลือดไหลเข้าที่แขนด้วยนั่นน่ะ
ต่อยกับพลเมืองดีแล้วเห็นไหมมีการตบหัวต่อยกันอะ

อายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะเธอบอกว่าอยู่กินจดทะเบียนกับสามีมาหกปีแล้ว
โดยรู้จักผ่านน้องชายคือสามีเป็นเพื่อนน้อง ครับ
เป็นเพื่อนน้องชายนะคะแล้วเธอทำงานอยู่ญี่ปุ่นไง
ก็พาไปอยู่ด้วยกันที่ญี่ปุ่น อยู่ได้สามปีสามีก็กลับมาอยู่ที่ไทย
มาทำงานที่ไทยเธอบอกเธอเลี้ยงดูใช้คำนี้ได้เลย
ดูดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้สามีมาตลอด
ตั้งแต่เช่าบ้านให้อยู่เดือนละสามพันออกรถเก่งให้ขับคันละสองแสน
เงินใช้อีกวันละพันบาทอะ วันละค่ะก็เดือนละสามหมื่นใช่ไหม วันละนะ
ครับ หลังจากสามีกลับมาอยู่เมืองไทยก็ติดต่อโทรคุยกันทุกวัน
ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติโดยเธอจะกลับมาที่ประเทศไทยทุกปี
จนกระทั่งปีที่แล้วไม่ได้กลับมาค่ะและได้ยินระแคะระคายมาว่าสามีมีกิ๊ก
จนกระทั่งธันวาคมปีที่แล้วติดต่อสามีไม่ได้เลย
แล้วมารู้ว่าสามีมีกิ๊กอยู่จังหวัดตากตอนแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ
สุดท้ายตัดสินใจกลับมาไทย มกราก็คือช่วงต้นต้นปีเนี่ยต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ชวนเพื่อนไปไหว้พระเก้าวัดกันเถอะแก ไล่ตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ไปจนถึงจังหวัดตาก
คือเธอเนี่ยพื้นเพเป็นคนนครสวรรค์ก็เลยสตาร์ทจากจุดนั้น แล้วก็มาจบที่ตาก

นั่นน่ะสิ แหม่สามีก็ดัน พากิ๊กไปกินข้าวอยู่ตรงนั้นพอดีด้วย
แล้วสีรถก็คือเด่นมากด้วยไงฮะสีส้ม
ถูกต้องนี่ไงไหว้พระเก้าวัดปุ๊บผลบุญส่งเลยตาสว่าง

เจอความจริงกระแทกหน้าแบบนี้นะคะ

อย่าโทรมาหาเขาอีก
เดี๋ยวฉันจะขายจุดจุดเลี้ยงเอง

ขออนุญาตพูดได้ไหม
มันเป็นคำที่พูดได้ไหมล่ะถามอย่างนี้ก่อน

อาจจะเป็นแบบว่าหอยแครงหอยแมงผู้หอยอะไรก็ได้
อาจจะมี สาบานว่าคุณคิดว่าเขาขายหอยแครงไหม
รู้เขาอาจจะเป็นอาชีพทำประมงหรือเปล่าไง

อันนี้ฝั่งภรรยาพูดมาแบบนี้ค่ะ

ที่ผ่านมาเธอทั้งรักทั้งซื่อสัตว์มาตลอด

ส่วนกิ๊กเนี่ยเท่าที่รู้คือเป็นเด็กเอ็น

ยังไม่ฟ้องสามีครับที่ทนอยู่เนี่ยเพราะรักจริงก่อนหน้านี้
เคยถูกสามีทำร้ายร่างกายจนแขนหักมาแล้วด้วย
สามีก็เคยไปมีกิ๊กสองคนสามคนมาแล้วด้วย

เพราะเขาเป็นคนปากหวานพูดจาน่าเชื่อถือ
แล้วผู้ชายอะครับ ทำไมครับผม ผู้ชายยัง อืมคือ

เรายังไม่อยากให้เขา ไปมีความสุข
ได้คุยกับแม่ของฝั่งภรรยานะคะ

ตั้งแต่แม่เลี้ยงมานะแม่ไม่เคยลงไม้ลงมือกับลูกแม่เลย
แม่อยากให้ลูกแม่เนี่ยเลิกกับสามี

นี่ถ้าลูกแม่กลับไปคืนดีกับมันนะ
แม่จะตัดแม่ตัดลูกเลย
เพราะเท่าที่ดูแม่รู้เลยว่ามันไม่ได้รักลูกแม่หรอก

เรื่องที่เกิดขึ้นผมผิดเอง
ส่วนเรื่องที่ภรรยาจะฟ้องร้องสาวคนสนิทเนี่ย

เพราะทุกวันนี้ก็หาเงินรับจ้างรายวัน
พอเป็นข่าวงานผมก็ถูกยกเลิกหมดเลย
พ่อของสาวคนสนิทเครียดต้องเข้าโรงพยาบาล

แล้วก็อยากให้ภรรยาไปเจอคนไม่ดี

เพราะว่าผมมันเป็นคนไม่ดี

แล้วตอนที่ภรรยาคุณกระโดดเกาะหน้ากระโปรงรถ

คือผมขับรถอยู่อะ

ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ผมเป็นคนไม่ดีพี่ ไม่ดียังไงครับ
ทุกอย่างลงที่ผมได้หมดเลยพี่ อืมแล้วจากนี้เรา
จะกลับมาคืนดีเราจะ

ร้องพี่ฟังผมนะถ้าฟ้องร้องมาจะเอาเงินที่
ไหนจ่ายพี่จะต้องเอากลับไปติดคุกเหรอผมผิดเอง ผิดเอง อื ม ผม ว่าทำตัวไม่ดี เพราะว่าไม่อยากให้พี่
ฝั่งแม่ของสามี

เห็นใจทั้งลูกชายแม่และลูกสะพ้ายเพราะว่าต่างคนต่างก็รักกัน

พลเมืองดีทำไมไม่เป็นกลางเลย

มันเป็นปัญหาครอบครัวคุณต้องเป็นกลางสิ
ไม่ใช่มารุมทำร้ายลูกแม่เอาปืนจะมายิงลูกแม่แบบนี้ไม่ได้
โอ้ แต่ว่าเดี๋ยวคุณแม่ต้องลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะ

ชาวบ้านก็มีบางคนบอกว่าเหมือนกับ
ลูกชายคุณแม่เปิดฉากก่อน
แล้วเขาก็เลยต้องมีการสวนกลับเพื่อป้องกันตัว
มันเป็นปัญหาครอบครัวแม่บอก
เรื่องนี้คุยกับทนายดีกว่าต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วย
ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าไม่ใช่ว่าอยากให้ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคุณผู้ชม
แต่ใครที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเจอปัญหาแบบนี้
คือทำให้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอันนี้
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนทำไม่ได้ทั้งคู่นะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกเลยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ฝั่งคุณภรรยาไม่ควรไปกระโดดเกาะหน้ารถเขา
เพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาคุณจะเจ็บตัว

ถ้าเขาแจ้งคุณทำให้เสียทรัพย์เขาก็แจ้งความได้

คุณก็ไม่ควรขับรถสะบัดให้ภรรยาตกขับเบรกขับอะไรแบบนี้
ถ้าภรรยาคุณบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ย
คุณโดนข้อหาเจตนาฆ่าแน่
อยากแนะนำถึงผู้หญิงทุกคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้

คือจริงไม่ว่าคนที่จะไปเกาะหน้ากระโปรงรถเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม

เข้าใจเลยว่าคือบางทีรักแรงก็ห่วงแรง
แต่ว่าถ้าจุดเริ่มต้นเป็นความรักแต่ถ้าอยู่ไปนานแล้วมันไม่รักแล้วก็เลิกเถอะ

ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเป็นเหตุการณ์แบบนี้